สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ กลับมาว่ากันต่อกับศึกยอดมวยไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยนะครับ ตรงนี้มีเราสองคนครับ เอกชัยรับใช้แฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับผม
สุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมร
เพิ่มพูนครับ ครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดพลาดไม่ได้ มุมแดงเป็นยังไง อ่าเตะขาต่อยหมัด พวกหมัดหนักเลยครับ
หนักๆเลยนะครับ ส่วนน้ำเงิน เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ อะเดี๋ยวดูครับว่ามุมแดงจะเดินเข้าไปอัดหนักๆ
หรือว่าเดินไปเดินมาจะเดินเข้าไปโดน

ฝ่ายแดงสากเหล็กเมืองช้าง
เขาคือสำราญศักดิ์วอมวยไทยศึกษาจอมบึง
ตะบันกับฝ่ายน้ำเงิน จอมบูจากยะลา

เขาคือเสน่ห์งามเล็กโรงแรมนัชชานาหาดใหญ่
ครับมวยคู่แรกของเปิดหัววันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงสำราญศักดิ์วมวยไทยศึกษาจอมบึง
ชื่อนรงฤทธิ์สุขวัฒนะ

แพ้สิบครั้งและเสมอสองครั้ง

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

เสน่ห์งามเล็กโรงแรมนัชชานาหาดใหญ่

มาแล้วหกสิบครั้งชนะสี่สิบเก้าครั้ง

เพชรพันคอนมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง

มุมแดงก็สำราญศักดิ์ครับ

มหาวิทยาลัยมวยไทยก็ว่าได้นะ

มีวิชามวยไทยนี่ถึง

ไม่เอาดีกว่าเนอะ มีอาจารย์แสวง
วิริยะพิทักษ์ครับสอนอยู่ครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะมีมวยด้วยนะครับ

ตู้ไทยรัฐทั้งคู่นะครับ จะขึ้นชกด้วยวันที่หนึ่งมีนาครับ
จากยะหายะลาครับ แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายสองสัปดาห์นี่มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับบังจูปอสมาน
กับซีกับพี่นี่บางจู อดีตครับรองแชมป์โลกเลยครับ ปราบธรณี ลูกลำบากคีครับ
ก็มาซ้อมอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะ อ่าย่านหนองจอกนะครับ อยู่หนองจอกครับ
นักชกสายเลือดมุสลิมนะครับ เสน่ห์งามเล็กเป็นน้องชายแท้ๆของเสน่ห์งามเอราวัณนะครับ
เดี๋ยวดูครับฝีไม้ลายมือ จะเหมือนผู้พี่หรือเปล่า
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์นรินทร์ทองฮีรันครับ
มุมแดงก็มีสำราญเดชเลยครับ อดีตแชมป์ราชดำเนินสภามวยไทยโลก
เป็นด็อกเตอร์มวยไทยนะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ น้องในค่ายครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มีสขสิริพงษ์รัศมีนะครับ อดีตประธานสภาเขตหนองจอกครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ เสน่ห์งามเล็ก
บังจูบอสมานก็อยู่ที่มุมด้วยนะครับวันนี้แม่ เต็มที่เต็มถังทั้งคู่
เอ้าเดี๋ยวดูครับสุรินทร์กับยะลา อีสานกับภาคกาใต้จะเป็นอย่างไร
ว่าท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐ
ประจำวันเสาร์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีนรินทร์ผ่องหิรัญ
แดงสำราญศักดิ์วอมวยไทยศึกษาจอมบึงสิบเก้าปีจากสุรินทร์
น้ำเงินเสน่หงามเล็กโรงแรมนัชนาหาดใหญ่ครับ
อายุ ยี่สิบ จากจังหวัดยะลา ก็ถือว่าเป็นคู่แรกในวันนี้รุ่นใหญ่ครับ
นำมวยใหญ่มากับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมได้เห็น
มีสิทธิ์มีสิทธิ์นับน็อกทั้งคู่ครับ
ความหนักความแรงนี่ฝ่ายแดงก็บอกโอ้โหน็อกคู่ต่อสู้มาโดยตลอด
มีโชว์เลยนะ แม่ถ้าไม่โชว์นี่ เดี๋ยวเสียชื่อวอร์มวยไทยจอมบึงหมด
ยี่ห้อของสำราญศักดิ์นี่เพชรพิซซ่าในอดีตนี่ทำชื่อเสียงให้กับวันทรงชัยนี่โอ้โหดังระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ
ตอนนี้มารุ่นหลังรุ่นใหม่ครับสำราญศักดิ์วอมวยไทยศึกษาจอมบึง
งามเล็กอยู่กับบังจูด้วย บังจูนี่ก็ จอมฝีมืออยู่แล้ว นี่ต้องบอกว่า กับ
ยอดมวยไทยรัฐมวยทีวีที่ตรงนี้โอ้โหพูดไปแล้วนี่เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะ
เรตติ้งนี่พุ่งกระฉูดแบบเหลือเชื่อเลยนะครับ
นี่กับมวยทีวียอดมวยไทยรัฐนะครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ดูหน้าตู้ด้วยนะครับ
คู่นี้ดูลักษณะแล้วนี่มัน
ลางสังหรณ์มาแล้วอาจจะมีนับมีน็อกเลยนะ

จังหวะฝีมือนี่น้ำเงินครับ
ลีลาสายตาดีครับเดินทางไกลจากภาคใต้
มาดูอยู่ในการดูแลของบังจูปอสมาน

เขาบอกว่าใครโดนเป็นลงนะ
หล่นนะหล่นนะ อาจจะลงหรือเปล่า

ตีนขวาใช้ได้นะครับเสน่หงามเล็ก
สำราญศักดิ์ฝ่ายแดงนะครับ
สวนด้วยหมัดขวาเช่นเดียวกัน

เปนี่รอได้เลยนะ เปิดเกมยกแรกก็หวาดเสียวให้เห็นครับ
กับมวยคู่แรกยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันมันเกี่ยวร่าง
มวยหมัดมันธรรมดาต้องเตะขาต่อยหมัดเป็นเรื่องธรรมดาของมวยหมัดอยู่แล้ว

คู่นี้ถ้าโดนนี่หลับเลยนะเนี่ย

อาวุธหนักใช้ได้เลยครับมะขามข้อเดียวแน่นแบบนี้

อย่า บิดช่องไปไหนนะครับ

ความมันความสนุกให้ดูให้เห็นกันทุกวันเสาร์
สถานการณ์นี่พลิกผันทุกนาทีเลยนะ

เดี๋ยวดูนะแฟนคลับพี่ปะวันนี้มีกิ้งกางมาหรือเปล่า
นี่เป็นยกแรกนะ เดี๋ยวดู อ่านี่จะ

มวยคู่แรกเปิดหัวเราวันนี้ครับผ่านไปแล้วครับยกแรกครับ

บันวิทยาเพชรสี่หมื่นครับโปรโมเตอร์เวทีมวยราชดำเนินครับ อะมีชาว
ต่างชาติมาด้วยนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับครับ Welcome to
ไทยแลนด์นะครับคู่นี้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ ปอนด์เลยครับยักษ์ชนยักษ์คุณว่าใครหนักกว่ากัน ไปบนเวทีครับ
ลงไปนอนถึงจะรู้ครับว่าใครหนักกว่ากัน เดี๋ยวก็รู้
ก็รู้ เออถ้าใครลงก็แสดงว่าตรงข้ามมันหนักจริง แดงทำท่าจะหนักแล้วดิขวามาแล้ว พื้นเพ
มวยหมัดโดยตรง มีเจาะยางน่ากลัวนะ ขวาทั้งแถบเลย อยากกระพริบตานี่พยายามเจาะยางตลอดนะครับสำราญศักดิ์ เสน่ห์งามเล็กน้ำเงินนี่ต้องมีตีนซ้ายมาดักหน่อยนี่ไงพูดถึงมาเลยเหมือนจะได้ยิน
ตีนซ้ายดักนี่ถ้าแดงถลำมาแล้วขึ้นบน
แล้วล่วงเลย แม่ต้องบอกว่ามวยคู่นี้ประสบการณ์การผ่านมวยต่างๆคู่นี้ถือว่าโชคโชนนะครับ วิเคราะห์กันแล้วออกมาแล้วไม่น่าจะทำให้ อืม
ไม่ได้ต่อยมาแต่เป็นแข้งขวาลำตัวเต็มเต็มสะอึกสะอื้นนะครับ
แข้งนี้ ได้หนาได้ใหญ่กว่านิดนึงครับแดง เวลาออกอาวุธนี่แม่มัน
เต็มมือเต็มตีนภาษามวยนะครับ อาวุธอันตรายเหลือเกิน
เล็งเล็งมาแต่ละหมัดแต่ละแข้งนี่โอ้โหให้หวัดเสียวครับ
นี่เป็นอาวุธของสำรันศักดิ์ ยังต้องลุ้นกันยาวลุ้นกันนานครับ
นี่เป็นเพียงยกที่สอง สำราญศักดิ์ถ้าเดินนี่ต้องเดินที่ติดในเลยนะครับ
ใช้ความหนักให้เป็นประโยชน์ขยับโดนตีนซ้ายแน่นด้วย
อืมแต่ดูแกไม่ตกใจนะ เสน่ห์งามยังนิ่งยังรอ ตกใจ
คอยโต้คอยสวนตลอด รอออกตีนซ้ายนี่ไงตีนซ้ายนี่น่ากลัวมาก
ใช้ได้เลยนะ แสดงว่าบางจูนี่แก้มาแล้วออกขวาไม่ได้ถ้าออกขวามาแดงสวนขวานะ
มวยที่จะเตะแข้งหน้าซ้ายได้ดีนี่หาหายากมากนะ โอ้ยต้องเทรนมา
ต้องซ้อมต้องทำการบ้านอย่างดีเลยนะครับวงในเกาะได้ตีได้หรือเปล่า
ยังไม่ได้ครับยังแกร่งทั้งคู่ ในนี่มันอยู่ที่แดงด้วย

มวยหมัดต้องขยับเข้าหา

มัดขวาโอ้โหเล็งต่อยมาแต่ไกลเลยนะ

ง้างมาจากสุรินทร์นู่นนะดียังไม่เต็ม

ขออภัยครับน้ำเงินนี่สู้ได้ดีเลย
งามเล็ก เดินทางมาไกลทั้งคู่นะ แดง
เตะเปี้ยงครับหมัดขวาหมัดขวาเอาละครับ โอ้โห นี่อย่าโดนอย่าโดนอย่า ซึมไม่เห็นนะโอ้แดงนี่หนักจริงเลยท่านผู้ชม กระพริบตาไม่ได้นะคู่นี้ถ้าบวกแบบนี้ น้ำเงินการ อันตรายเลยล่ะ
อย่าหล่นครับตกใจไม่ได้ด้วยออกตีนซ้ายได้ไหมขยับขึ้นขวาโอ้โหขึ้นก้านคอสวยเลย แม่เป็นการต่อยแบบมั่นใจเลยนะ นี่สำราญศักดิ์
สมกับใช้ชื่อนี้เลยนะ ใช่เมืองสุรินทร์อย่างนี้น้ำเงินไม่กลัวน้ำเงินไม่กลัว แต่แกก็นิ่งดีโอ้โหสวนด้วยศอกซ้ายหน้า อันตรายเหมือนกันนะ บวกลำโอ้ใครดีใครอยู่แล้วแบบนี้ ศอกซ้ายหน้า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์เลยเปหมอเราทำงานได้
แต่มันดีอย่างหนึ่งนะฝ่ายเจ้าเสน่ห์งามมันไม่ตกใจมันนิ่งอะ

โอ้โหดักด้วยศอกนี่อันตรายเลยสำราญศักดิ์ผีผาไม่ได้แล้ว
หยุดเหมือนกันเจอศอก หมดยกที่สอง มวยคู่แรกนะครับ
ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
สำราญศักดิ์ต่อยหมัดเข้าโอ้ครับโดนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ
เสน่ห์งามนี่หวดแข้งขวาคืน โอ้โหนี่ครับโดนศอกครับ
สำราญศักดิ์นี่หมัดหนักจริงครับออกแต่ละทีครับอ่า
ทางด้านเสน่หงามเล็กนี่โดนไปหน้าสั่นเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่ชัยเดินมากระซิบผมบอกว่า บังจูบอกว่าน้ำเงินเนี่ยเตรียมก้านคอมา
อ้าวเดี๋ยวดูได้ไม่ได้แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาโดนกำปั้นแล้วมีจักรจี้นะ
เอ้ายกสามครับเดือดแน่นอนเลยนะครับยกนี้ตามไปดู
เสน่หงามเล็กหวังก้านคอทำได้หรือเปล่า
แต่แดงเนี่ยต่อยด้วยความมั่นใจนะลักษณะนี่ซีซัวพระไปนิดนึง

กะเอาน็อกเอานับเลยนะครับแดง
ต้องระวังตีนซ้ายเสน่หงามเล็กน้ำเงินนะครับ
นี่แหละครับหมัดอันตรายใคร
นี่ไง สวนคืนเป็นยังไง โอ้โหขวาตรงไง ไม่ทันระวัง มา
สะใจเลย ต่อยเพลินต่อยเพลินถูกสวนคืนทีเดียวนี่เป็นเรื่องเลยครับหลับสนิทสิทธิ์หามลงเลย

พลาดเนี่ยจังหวะการ หล่นมาสวนเลยนี่แหละครับ

อยู่ภายใต้การดูแลของบังจูปอสมาน
แล้วน่าติดตามครับนักชกรายนี้นะครับว่า
โอกาสครั้งต่อไปจะไปเจอกับใครครับ
โอ้แล้วตีนซ้ายออกสวยสดงดงามเลยวันนี้
เดี๋ยวดู มีมุมมีช้าๆชัดๆเนี่ย อ๋อ
ไทยรัฐนี่ชอบเลยมีให้ดูหลายมุมเลยนะครับ

นี่บวกขวาก่อนสองหมัดติดเลย
สั้นครับทีเดียวเลยพี่ปะ

นี่เห็นไหม
นี่เขาเรียกว่าปีกหักจริงเลยนะแบบนี้นะ

อทีเดียวเลย เข้าจุดโฟกัสเต็มเต็มคางเลยนะครับ

จังหวะหล่นลงมานี่ตาลอยตาค้างเลยเรียบร้อยเลยนะครับ